คุณผู้ชมเข้าไปดูแฮชแท็กในทวิตเตอร์กันแล้วหรือยังคะ
ตอนนี้แฮชแท็กที่มาแรงคือเพื่อไทยการละครค่ะ
คนพูดถึงกันเยอะมากนี่คือคนเอาคลิปที่คุณอุ้งอิ๊ง
คุณเศรษฐาแล้วก็หมอชลนานเคยไปหาเสียง
ไม่ว่าจะเป็นการลงพื้นที่เวทีปราศัยต่างหรือเวทีดีเบตที่บอกว่า
ก็อยากให้ทุกคน ดูหน้าดิฉันไว้ว่าก็คงไม่ได้ชอบ นะคะ
การรัฐประหารที่เกิดขึ้นสองครั้งล่าสุดที่ทุกคนจำความกันได้ ดิฉันก็คงไม่ได้ชอบ
เพราะฉะนั้น การจับมือเนี่ยการที่ที่ฉันไม่ตอบออกมาตรงๆหลายๆครั้งเนี่ย
เพราะดิฉันให้เกียรติประชาชน ให้เกียรติประเทศ เพราะการเลือกตั้งยังไม่เกิดขึ้น
แต่ถามว่าคนที่ไม่ได้อยู่ฝ่ายประชาธิปไตย คนที่ทำรัฐประหารมา ดิฉันจะอยากจับมือด้วยไหม
อันนี้ควรจะเป็นคำตอบที่ประชาชนก็น่าจะทราบดีอยู่แล้วนะคะ
เพราะว่าน่าจะเป็นคลิปที่คุณอุ๊งอิ๊ง พูดชัดเจนที่สุด เพราะว่า ช่วงที่ หาเสียงตอนนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเวทีดีเบตไหนๆ ก็ตามที่ คุณอุ๊งอิ๊งหรือ ว่า หัวหน้า พรรคหรือว่าแคนดิเดตนายก ของเพื่อไทยไปเนี่ยจะเป็นคำถามที่ถูกถามเสมอเลยว่า คุณร่วม มือกับพลังประชารัฐได้ไหม ร่วมมือกับ รวมไทยสร้าง ชาติ ได้ไหม ซึ่ง ใก็ ถ้าจะถามว่า คุณเศร ษฐาเคย พูดไปนะคะว่าเป็น เกียรติรัฐประหารนะคะ ก็อยากให้ทุกคน ครับ ดู หน้าดิฉันไว้ว่าก็คงไม่ได้ ชอบ นะคะการ รัฐประหารที่เกิดขึ้นสองครั้ง ล่าสุด ที่ทุกคนจำความกันได้ ดิฉันก็คงไม่ได้ชอบ อืมคือตอนนั้นนะเพื่อไทยเขาชัดเจนเรื่องการไม่เอารวมไทยสร้างชาติหรือ พลเอกประยุทธ์ ช่อ่า

แต่มันมี คำถามว่า แล้ว ลุง ป้อมเนี่ย พลังประชารัฐเนี่ย ตกลงเอายัง ไงเอาให้ ชัดเจนการจับ มือเนี่ยการที่ดิฉันไม่ ตอบออกมา ตรงๆหลายๆครั้งเนี่ย เพราะดิฉันให้เกียรติ ประชา
เพราะว่าตอนนั้นทางก้าวไกลเขาก็ชัดเจนไปแล้วว่าเขาไม่เอาทั้งสองลุง
สุดท้ายแล้วเพื่อไทยก็เลย ต้องออกมาประกาศ ในช่วง ท้ายๆของการ หาเสียงเลือกตั้งเนี่ย แต่ถาม ว่า คน ที่ไม่ ได้อยู่ฝ่าย
สักสองสัปดาห์เนี่ยว่าไม่เอาทั้งสองลุง
ซึ่งประโยคนี้คือประโยคที่คนเอามาโค้ดกันเยอะมากในช่วงนี้
ดูหน้าดิฉันไว้ไม่จับมือกับคนร่วมรัฐประหารนะคะ
ถามว่าความรับผิดชอบที่เคยลั่นวาจาไว้อยู่ที่ไหน
ทำไมมันถึงมีภาพที่หัวหน้าพักเพื่อไทยเนี่ย
ไปจับมือกับภูมิใจไทยมั่งละพลังประชารัฐมั่งละ

แล้วคนก็ไปขุดคลิปกันมาแบบอู้หู้เต็มโลกโซเชียลเลยค่ะ คุณออคุณออให้สัญญาได้ไหมว่าจะไม่จับมือกับลุงป้อม แล้วดิฉันจะกาเพื่อไทยทั้งสองใบตามที่คิดไว้ตั้งแต่แรก คุณนานาพัฒน์ .n คะดิฉันให้ความมั่นใจอันนี้ไปหลายรอบแล้ว เพราะฉะนั้นให้ความ
มั่นใจอีกรอบนะที่นี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเลือกตั้งล่วงหน้ากาเพื่อไทยได้เลยค่ะ เราไม่จับมือกับเผด็จการแน่นอนนะคะ ดิฉันเคยได้ยินนะคะ คนที่พูดว่าพรรคที่ถูกรัฐประหารมา ไม่สู้เคียงข้าง

ในเวทีปราศัยต่างคุณเศรษฐาก็ยืนยันชัดเจน
โดยเฉพาะที่เวทีหาเสียงที่จังหวัดเลย ยี่สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมา

พรรคเพื่อไทย จะไปร่วมกับเขาหรือเปล่าพี่น้องอยากให้ร่วมหรือเปล่าครับ พอแล้วใช่ไหมครับแปดปีที่ผ่านมา พี่น้องครับ เราพูดไปหลายหนแล้ว ว่าพรรคเพื่อไทย มีความตั้งใจ ที่จะเป็นรัฐบาลพรรคเดียว
เราไม่ต้องการจะร่วมกับพรรคพลังประชารัฐ
หรือพรรครวมไทยสร้างชาติ
พี่น้องเป็นสักขีพยานให้กับพี่น้องสื่อมวลชนด้วยนะครับ
ว่าพรรคเพื่อไทยไม่จับมือกับสองพรรคนี้

ขอบอกเหตุผลเบื้องหลังด้วยแล้วกันว่าทำไม
พักนี้เมื่อแปดปีที่แล้ว
มีส่วนในการร่วมในการทำรัฐประหาร
ปล้นอำนาจอธิปไตยจากพี่น้องประชาชนครับ
ส่วนหมอชนละนานอย่างที่บอกรับศึกหนักที่สุดณตอนนี้เลยในฐานะหัวหน้าพัก

ถ้าจับมือกับสองลุงจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ

นี่ผมต้องชื่นชมผู้ว่าชัชชาตินะ ในฐานะหัวหน้าพรรคเนี่ยผมประกาศมาหลายเวทีแล้วว่า

ไม่จับมือไม่มีดิวกับลุงป้อม
ถ้ามีจับมือผมลาออกจากหัวหน้าพรรค
ถามเพื่อให้แน่ใจเดี๋ยวไม่

ดิฉันถามเพื่อให้แน่ใจจริง
ถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยแล้วนอกจากเว

ว่าไม่ได้เคารพในฐานะหัวหน้า
พรรคเพื่อไทย อยากจะ

เราพูดมาหลายครั้งว่าเราจะไม่มี
การจับมือกับใคร ไม่มี
ดิวลับกับใคร ไม่ผูกใคร

ตั้งรัฐบาล แต่ ยิ่ง
ดข่าวก็ยิ่งออก เพราะฉะนั้นผมขอประกาศ
และทุบโต๊ะอย่างดัง ๆ เลยว่า
พรรคเพื่อไทยไม่มีดีลลับ

และพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ อ่าแต่ว่าช่วง

น่านก็ ยืนยันแล้วก็พยายามอธิ

มาร่วมรัฐบาล เป็นการเชิญ คุยกันเฉย

หาเสียงคือบอกไม่มีดิวลลับกันและตอนนี้

ก้าวไกลเพราะมติแปดพรรคร่วมยังไม่ออก